ที่เราจะต้องขับขี่รถผ่านเป็นประจำเนี่ยมีอะไรมาจอดขวาง
ชาวบ้านเขาเจอว่ามีรถคันเก่าๆลักษณะแบบนี้ครับเป็นเหมือนซากรถเก่า
จอดทิ้งไว้เลย ค่ะจอดขวางทางเอาไว้เลยแล้วก็มีเศษอิฐหินปูนตกอยู่แถวนั้น
ชาวบ้านก็เลยต้องขับอ้อมพออ้อมเสร็จปั๊บมันขึ้นฟุตบาทไง
แล้วช่วงนี้กรุงเทพเขามี เอ ไอ จับผิดใช่ไหมครับ เดี๋ยวโดนปรับอีก โอ้โฮ ใช่
ไปบอกเจ้าของตึกเจ้าของตึกบอกคุณต้องไปคุยกับเจ้าของรถสิ
ไปบอกเจ้าของรถเจ้าของรถบอกว่าถ้าอยากให้ย้ายออกไปฟ้องศาลเอา
ใครจะช่วยเขาล่ะครับเนี่ยดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เป็นไงบ้างครับเดือดร้อนไหมครับ ถามก่อนว่าเอามาปิดทำอะไรครับ เอามาปิดทำอะไรครับตอนนี้ก่อน ฮะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ใช่ครับ นี่ครับผมก็ได้ถ่ายวีดีโอไว้นี่ครับ
ให้เขาดูเดี๋ยวเขาเขาจะมาดูให้ครับ ลำบากครับคนเนี่ยเขาเลิกงานกัน
เพราะว่าข้างนอกรถเยอะใช่ไหมรถมัน
เยอะ ต้องวิ่งเส้นในไง
อันนี้เขาบอกว่าถ่ายคลิปให้ดูเพื่อให้เห็นถึงความยากลำบากนะครับ
จริงแล้วต้องไปตรวจสอบอีกทีนะว่าจุดไหนเป็นจุดขี่เลนเดียว สวน เลน ย้อนสอน หรือเปล่าหรืออย่างไร เป็นไงบ้างครับเดี๋ยวรับไหมครับย้อนสอนอะไรหรือเปล่า
อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่สิ่งที่ชาวบ้านเขาบอกคือต้องการให้เห็นว่าเวลารถที่จะขับขี่ตรงถนนตรงนี้มันยากมันลำบากจริงๆนะ
เพราะว่าไปเจอซากรถยนต์จอดขวางทางเอาไว้ตรงจุดนั้นน่ะแล้วตรงจุดนี้ครับ
เป็นเหมือนกับทาวน์โฮมสี่ชั้นอยู่ติดกับถนนภายในซอยร่มเกล้า ยี่สิบสี่
เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครครับ
ชาวบ้านเขาบอกว่านอกจากเจอปัญหาว่ารถเก๋งเก่า
เป็นซากรถจอดขวางแล้วเห็นรอบๆไหมครับ
มีทั้งหินอิดปูนเป็นเศษ
เวลาฝนตกน้ำท่วมขังอีกน้ำไม่ระบายครับ
ต้องรอการระบาย ชาวบ้านก็เดือดร้อน ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ครับคุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปที่จุดเกิดเหตุตรงนี้เลยครับ
บ้านหลังดังกล่าวที่มีรถจอดอยู่ตรงนี้
ซากรถยังอยู่เหมือนเดิมครับเหมือนกับในคลิปเลย
แล้วก็มีกองเศษอิดก้อนหินคล้ายกับเหมือนเป็นเนินเล็ก

เขาบอกว่า ตรงจุดนี้มันมาจอดขวางกั้นเอาไว้
เป็นถนนส่วนรวมของคนในตึก
จริงมันเป็นเส้นที่วิ่งรถวิ่งได้

ก็จะเป็นอาคารหลายคูหาติดกันใช่ไหมครับ
ชาวบ้านคนที่ร้องเรียนครับชื่อว่าคุณพรเทพบอกว่า
เขาเดือดร้อนมากแล้วไม่ใช่แค่เขานะ
คนอื่นก็เหมือนกันต้องขี่รถหลบซากรถเก๋งคันนี้ตลอดเวลา

เขาบอกว่ามีแค่ลูกระนาดเล็กเอายังพอทน
แป๊บเดียวครับซากรถมาจอดเฉยเลย

คำตอบที่ได้คือพื้นที่จอดตรงนี้มันเป็นกรรมสิทธิ์ของเขานะสิ
ก็คือเจ้าของห้องคูหาตรงจุดนั้นแหละ

เห็นว่าถ้าเดือดร้อนนักต้องไปฟ้องศาลเอาเอง
ชาวบ้านน้ำตาตกในเลยครับ ของเราก็ไปเคลียร์กับเขา บอก
ทำให้มันแบบรถสามารถวิ่งผ่านได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาเขาก็ไม่รับฟังเหมือนกับเขาแบบ ไม่นั่นเลยไม่ให้ความร่วมมือ เขาก็บอกแก
แต่กรรมสิทธิ์ กรรมสิทธิ์ถือครอง ครับไอเนี้ย เราก็บอกว่าในเมื่อเราอยู่ในสังคมเดียวกันครับ เราถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดีไหมครับ อืมแต่สงสัยอะค่ะคือเจ้าของตึกก็มีกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของแค่ตัวตึกหรือเปล่าอะ
ถนนข้างหน้ามันต้องเป็นถนนสาธารณะหรือเปล่า
นี่แหละครับที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเลยงงแล้วเขาไม่ค่อยรู้กฎหมายกัน

หรือว่าใครเป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญแนะนำหน่อย
ระหว่างนี้ชาวบ้านที่เดือดร้อนรวมกลุ่มกันมาครับ

อยากจะขอคุยและเคลียร์เรื่องนี้กับทางเจ้าของตึก
ปรากฏว่าเจ้าของตึกนั้นไม่ได้ออกมาคุยกับชาวบ้าน
มีเพียงแค่ยกโทรศัพท์ขึ้นมาข่มขู่ถ่ายคลิป

อันนี้เป็นข้อมูลที่ชาวบ้านเขาบอกนะครับ
ทางชาวบ้านเองก็ไม่ลดละความพยายาม
ตะโกนเรียกบอกว่าอยากจะคุยด้วยดีนะ

ก็เลยเหมือนเกิดเหตุการณ์ปะทะกันเล็กน้อยครับ
โอ้โห ปะทะเดือดเลยครับ
นี่ฮะนอกจากด้วยคำพูดแล้ว
มีการคว่างหินไปด้วยครับแบบนี้ฮะ
ต่อมาเจ้าของตึกเนี่ยยอมเดินออกมาคุยกับชาวบ้าน

เกิดมาจากว่าที่ทางร้านคาราโอเกะ
มีรถมาจอดขวางหน้าตึกของเธอทุกวัน

ก็เลยเทปูนยกสูงเพื่อจะกั้นเป็นที่จอดรถส่วนตัวซะเลย
เพราะไม่อยากให้ใครมาจอดรถขวางหน้าตึก
แล้วก็ยืนยันว่าเป็นเจ้าของที่ถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ถ้าหากว่าใครไม่เห็นด้วย
ไปเจอกันที่ศาลได้ ลองฟังหน่อยครับ เพราะฉะนั้นน่ะเรามาปรับ อาคารพาณิชย์แล้วเราก็คุยกับหลาย